ต้องบอกว่าหัวลำโพงแทบแตกค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาแฟนคลับเขาแห่ไปรอดูดาราที่ตัวเองชื่นชอบกันแบบแน่นขนาดเลย
เมื่อคืนนี้น้องคิมเบอร์รี่เองก็ไปด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เอฟซีเขาพร้อมใจกันค่ะเดินทางไปรอต้อนรับดาราที่ชื่นชอบนะคุณผู้ชม
ในงานปาร์ตี้ของเครื่องประดับแบรนด์หรูคือเรียกได้ว่ามาร่วมงานกันเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้น้องคิมเบอร์รี่ พีพีบิลกินแอลลี่ต่อธนภพ
เจเจไอซ์พาริสและพี่เอสุภาชัยนะเมื่อกี้เราเห็นอยู่นะ
แต่ที่ดูว่าจะเป็นไฮไลท์ของงานก็คือแจ็คสันหวังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่แจ๊คคนดีคนเดิมของเราครั้งนี้เอาหน้าหล่อๆมาให้ เอฟ ซี ได้ฟินกัน
แถมงานนี้เนี่ยพี่แจ๊คยังคงเฟรนลี่เหมือนเดิมแจกความหล่อน่ารักสดใสไปทั้งงานเลยจ้า
โอ้โหจะเป็นลมเนาะ
คุณผู้ชมด้านหนุ่มไอซ์พาริสคนนี้ก็ปังไม่แพ้กันนี่
จะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกบุภเพสันนิวาสสอง
ที่เพิ่งเข้าฉายให้ได้ชมกันโกยรายได้ณวันนี้นะ
เกือบสองร้อยล้านแล้วคุณผู้ชม
งานนี้หนุ่มไอซ์เองก็ยอมรับว่าโอ้โหตื่นเต้นมากดีใจสุด
แล้วก็บอกด้วยนะว่าจริงใจไม่ได้หวังแค่สองร้อยล้านนะ
ใจเนี่ยหวังให้ทะลุห้าร้อยล้านไปเลยจ้า
มันมีความดีใจตื้นตันที่แบบมันบอกไม่ถูกเหมือนกันครับผม
ขอบคุณทุกคนครับผมผมขอเป็นคนพูดแทนผู้กำกับแล้วกัน
เพราะว่าพี่ภูมิกับเขาจะแบบแบบ
เขาจะถ่อมตัวแต่ผมบอกเลยห้าร้อยล้านอย่างน้อย
ตีห้าร้อยล้านนับถอยหลังเลยคุณผู้ชม
แต่นี่จริงเข้าฉายยังไม่ถึง๑สัปดาห์เองนะ

ใช่ค่ะฝากบิลกิ้นเองที่มาร่วมงานนี้
ได้อัปเดตเรื่องที่ทำเอาเจ้าตัวหน้าบานให้ได้ฟังด้วย
เมื่อบัตรงานแฟนมิตติ้งครั้งแรกในชีวิตทั้งสองรอบ
ขายหมดเกลี้ยงแล้วจ้า

ส่วนคู่จิ้นอย่างน้องพีพีคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กัน
แววมาว่าตอนนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์รุมเกือบยี่สิบตัวแล้วนะคุณผู้ชม ลูก
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นที่พากันปังสุดเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่แฟนมิตรเดี่ยวจะเป็นแฟนมิตรของผมครั้งแรกเลย
แล้วก็มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เราก็ออกมาดูแลตัวเองด้วย
แล้วก็จริงดีใจมากที่ตอนนี้เหมือนว่าก็บัตรโซเอาไปแล้ว
พาร์ทต่อไปเราก็เต็มที่ในการที่เราจะรับผิดชอบ
กับความคาดหวังที่คนอยากจะมาดู
ประมาณแล้วกันค่ะมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับผม

ฟันกับผิวกายแต่ผิวน้องดีมากนะ
ฟันก็สวยมากนะเอาล่ะ ถูกต้อง